ท่านผู้ชมครับ มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับพ่อกับลูกนะที่ฉะเชิงเศร้ามันก็เป็นผลพวงมาจากการเสพยาเสพติดนี่แหละ
คือมีญาติเนี่ยไปแจ้งตำรวจบอกให้มาช่วยหน่อย
พ่อคนหนึ่งอายุสามสิบห้านะคลั่งยาเสพติดจับลูกไว้ในบ้านแล้วก็ถือมีดไว้ด้วยเนี่ยฮะ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ตำบลบางพึ่งอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นะครับเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม ค่ะ
เดี๋ยวท่านดูช่วงเวลานี้ก่อนช่วงที่เจ้าหน้าที่พยายามเจรจาเกลี้ยกล่อม
ให้เขาปล่อยลูกของเขาออกมา เดี๋ยวไปดูนะฮะ
ไม่ใช่แล้วมาถ่ายรูปถ่ายรูปผมไม่เข้าใจ

ก็อยู่เนี่ยอยู่กับแม่ผมไปขายของ

ผู้ชายที่อยู่ข้างนอกเมื่อกี้ใครเป็นอะไรกับเรา

ผู้ชายหนูไอ้เด็กผู้ชายนั่งอยู่ข้างหน้าเมื่อกี้

จากอยู่เหรอ ลูกลูกชื่ออะไรลูกอะ ชื่อวาครับ น้องว่าอะอายุกี่ปีกี่เดือนแล้วเนี่ย ก็จะสี่ขวบครับ แล้วกินกินข้าวเช้ายังแล้วมึงเรียน

พี่จะพูดพูดหาเรื่อง เฮ้ย อะไรวะ

นี่ขอโทษนะ

ให้ถามได้หน่อยสิน้องเอ้ย

ผมผมเลี้ยงลูกอยู่ เออเออ
ไม่ว่าอะไร ตอนนี้ตำรวจกำลังเข้า
ใช่ครับพ่อผู้ต้องหาถือมีด

ก็ต้องให้ญาติมาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม

ไปตามผู้ใหญ่บ้านมาอีกนะ

ญาติกับผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วยกันเนี่ยนะฮะ
พี่มาจากนักสังคมสงเคราะห์ ปีนี้ไปเพราะมันยังไม่ถึง มึงพูดไม่รู้เรื่องเหรอวะ กูจะเอาลูกกูนอน ตอนนี้ก็ได้มั้ง ฮะ มานอนนี่ก็ได้มั้ง
ไม่ให้ไง มึงอะไรพูดอะไรเมื่อกี้แม่กับบอกว่าให้ไปดูแม่ ทำไมอะ ก็เขาอยู่นี่ทำไม ใคร
อยู่นี่ไอ้มิตรกูไม่สนใจหรอก มิดไหนอะ อะไรอะผมพูดไรเก้า เนี่ยเรามาดูเนี่ย ดูอะไรของมึง
เกือบชั่วโมง เกือบชั่วโมงนะ โอ้โหค่ะ
คือตำรวจแล้วก็ชาวบ้านญาติญาติเขาก็ห่วงเด็กไง
เด็กชายวัยสี่ขวบเนี่ยคือตัวพ่อที่คลั่งยาเนี่ย
เขาจับไว้ในในอ้อมแขนของเขาแบบไม่ปล่อยอะ ใช่
คือเขาก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะทำร้ายลูกนะ

จะเกิดอะไรขึ้นอีกก็เลยใช้วิธีนี้ครับ
ให้ตำรวจ อ้อมไปฝั่งหนึ่งนะ เพื่อจะหลอกล่อให้เข้ามาใกล้หน้าต่าง
ดึงมือเขาไว้ไม่ให้ใกล้ลูก
แล้วชุดที่อยู่ข้างหน้าประตูเนี่ยก็จะพังประตูเข้าไป
ระหว่างนี้เขาดึงแขนไว้ตรงหน้าต่างแล้วนะ
เดี๋ยวท่านดูฮะ
เร็ว
ไปหลังไปหลัง ไปข้าม

ปล่อยปล่อย ไม่ได้หรอกนะ ปล่อย

นี่ผู้ใหญ่เขาอยู่นี่ไอ้งา พ่อ

สี่ปีปีนี้สี่ปีปีที่สี่เนี่ยมันหนัก

อาบอาบลูกมันเลี้ยงลูกมันดี แต่มาเป็นเนี่ยปีเนี้ยเป็นหนัก ที่เมียเขาทิ้งไปอะเขาเมียเขาทิ้งไปเด็กคนเนี้ยเจ็ดเจ็ดวันเองนะ แล้วเขาเลี้ยงของเขามา ปีนี้ โอ้โห

เลิกกับเมียตั้งแต่ลูกคลอดได้เจ็ดวัน

เครียดไปเสพยาไป

พอคุมตัวได้ก็ต้องเนี่ยฮะ

ว่าเขาจะทำอะไรลูกหรือเปล่าเนี่ย

โรงพักนะฮะที่สพบังปะกง

เขาไปซื้อยาไอซ์มาเสพ

เยอะ เท่าไหร่เท่าไหร่เอามาซื้อมาเท่าไหร่ สองร้อยครับ
คือเด็กเนี่ยญาติเขาเอาไปดูแลแล้วนะครับ

แต่ที่สำคัญคือต้องขยายผลไป

นี่เห็นไหมคือมันเอายาเสพติดมาขายเขาแล้ว
แล้วมาดูครอบครัวของคนที่ซื้อยามาเสพ

ก็เนี่ยก็บ้าสมชื่อยายาบ้าอย่างนี้นะคะ